เลยค่ะ ใช่ค่ะ

เป็นคนหนึ่งที่แบบไม่เคยทิ้งขยะไม่เป็นที่เลยจริง
ก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยเก็บขยะไปทิ้งในถังขยะเนอะ
อย่าแบบแค่คนนึงทิ้งคนหนึ่งก็ต้องตามตามตามต่อไปมันก็ล้น
สกปรกอะเนอะ ตอนนี้เหรอคะ?
ขายน้ำสวรส
เป็นธุรกิจของตัวเอง ใช่ค่ะ ของตัวเองทำเองเนี่ยแหละค่ะ ทำไมเรา
ตอนนี้กำลังไปเดี๋ยววันนี้ไปจับฉลากที่ตลาดรถไฟรัชดา
ว่าจะได้ตรงไหน วันวันวันหมายถึงว่าครั้งที่แล้วก็ไปที่ตลาด
ก็มีเพื่อนมีเพื่อนค่ะแต่ว่า ไปซื้อสวรสอะ

ก็เป็นคนไปซื้อเองแล้วก็เป็นคนกลับมาทำเองที่บ้าน ใช่ค่ะ ทุกทุกขั้นตอนเลยค่ะ ก็ดีค่ะ คนก็ชมว่าโอเค อร่อย เพราะ ที่มี่ทำอะมี่ไม่ได้ทำเหมือนทำแล้วไม่ได้อะไรไม่รู้ คือทำเองทุกขั้นตอน กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
จะทำทำไมเหมือนกันแต่เราทำเพราะแบบเราอยากกินน้ำอร่อยเราก็ทำให้คนอื่นกินอร่อยอร่อยเหมือนกัน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเจาะจงว่าเป็นอะไร
ก็คืออาจจะมีส่งฝากร้านพวกแบบพี่ที่รู้จักตรงตลาดหัวมุมบ้าง
แบบนี้ค่ะ เวลาเราไปขายของคนทักมา ถ่ายรูปอะไร บอกว่าหน้าเหมือน
ไม่ก็บอกว่าหน้าเหมือนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็เชื่อ
ไม่อายเลยค่ะมันเป็นก็มันเป็นอาชีพสุจริตเหมือนกันอะเนาะ
ไม่มันก็ไม่ได้หลักค่ะก็คือก็ยังทำงานวงการถ้ามีอะไรให้ทำก็ยังทำอยู่แต่แบบแค่เวลาเวลาแบบไม่มีอะไรทำแล้วแบบคนอยากอยากทานก็บอกไม่ได้มี่ก็ทำทำให้ได้
ก็ให้แบบพวกแบบ วันก่อนก็พูดไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถ้าคนสนใจจะติดต่อจะจะทานอะบอกไม่ได้ผ่านไอจีไม่ได้เลยเดี๋ยวทำให้
เพราะตอนแรกมี่ไปรับเชิญเป็นครูฝึกสอน

เป็นนักแสดงตลก เริ่มมีใครแยบๆมาหรือยังคะว่าแบบว่าไปตลกกันไหมหรือไป ยังไม่ก็ขออาเป็ดบอกรออาเป็ดอยู่ตอนเนี้ย

เราแอบน้อยใจไหมว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้รับตัวเลือก อืมไม่ค่ะก็ทำไง

เด็กอายุน้อยเขาก็ขึ้นมาก็

ก็พ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยากให้อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ใช่
ก็ถ้าไม่มีก็อาจจะกลับไปอยู่บ้านนั่นแหละค่ะ เราไม่ได้อยากทำ
เป็นพิเศษใช่ไหมคะกับในวงการบันเทิงมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ ก็เนี่ยอยากเล่นตลกไง อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง อาการป่วยแล้วบ้างตอนนี้หาย ไม่ได้มี หายหมดแล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ไม่มีค่ะ แสดงว่าก็ทำงานลุยทุกอย่าง ใช่ลุยทุกอย่างแล้วค่ะ
ก็ฝากผู้จัดทุกคนนะคะก็

ก็มี่ก็อยากเล่นเหมือนกันก็ลองลองมาลองให้มี่เล่นดูเนาะก็มี่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ

โอเคขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง